ขายมานานหกสิบปีขนาดนี้จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเราอยู่ที่ไหนครับ
มันอยู่ที่เอ็นตุ๋นจะเนื้อสด

ชาวบ้านจะต้องมาซื้อกับข้าวตลาดหัวรอ
แล้วก็จะต้องขึ้นเรือมาขึ้นตรงนั้นแล้วป้าขายอยู่ที่
ขายตรงท่าท่าเลย ขายที่เรือน้ำ
ใส่ครีมหรือนมแบบทั่วๆไป อืม
เราจะทำแบบต้นตำรับของกรุงโรมประเทศอิตาลีเลยครับ
โอ้โหเอาแบบวิธีดั้งเดิมเลยนะมาทำให้ทานกัน สวัสดีแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ประเทศไทยที่กำลังรับชมทั้งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และทาง Facebook Live ทุกๆคนเลยนะคะ
เอ็ดโมงเช้าวันเสาร์แบบนี้เป็นหน้าที่ที่เล่าเส้นเป็นเรื่องจะสรรหาเรื่องราวและที่มาของก๋วยเตี๋ยวและบรรดาเส้นนานาชาติหน้าตาดีมีเรื่องเล่ามาฝากคุณผู้ชมให้ได้ความรู้และได้ท้องร้องกันไปตามๆกัน
ว่าแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลย
โดยสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราไปตะลุยจังหวัดปราจีนบุรีกันมา
สัปดาห์นี้เราจะพาไปย้อนอดีตสู่ดินแดนที่ได้ชื่อว่า
เป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมเส้นแห่งสยามประเทศค่ะ
เริ่มต้นย้อนเรื่องราวไปกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ที่สุดของความเปื่อยนุ่มที่ร้านนายเลี้ยงเจ้าเก่าแก่ ห้าสิบหก ปี
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยต้มยำน้ำขลุกขลิกสูตรโบราณ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณป้าพรเจ้าเก่าห้าสิบปี
แล้วไปปิดท้ายกับสองเมนูพาสต้าสุดคลาสสิกจากฝีมือเชฟใหญ่สายเลือดชาวอยุธยา
ซึ่งสั่งสมประสบการณ์การทำอาหารจากร้านชื่อดังที่ได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วกันที่ร้าน Upper Taste
บอกเลยว่าสัปดาห์นี้จัดหนักจัดเต็มกับหลากหลายเมนูเส้น แถมขอแอบกระซิบอีกนิดนึงว่า
ติดตามรายการดีๆเพราะแต่ละร้านนะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากแฟนๆเล่าเส้นกันด้วยล่ะ
อุ๊บคุณพระเผลอพูดอะไรออกไปเอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เชิญทัศนาได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ดูรายการผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมที่ดูผ่านทางเฟซบุ๊คไลฟ์รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราด้วยนะครับผม
โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยนะครับข้างหลังครับนี่แหละครับสิบเอ็ดโมงตรงแบบนี้นะครับ
กับผมวาริสเฟื่องรมในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาที่มาและที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับเห็นช้างอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมคงรู้แล้วล่ะครับว่าวันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่จังหวัดแห่งนี้นะครับเราเคยมาเยือนแล้วครั้งหนึ่ง
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งครับแน่นอนว่าจะมีร้านเส้นเด็ดมาฝากคุณผู้ชมอีกเพียบเหมือนเคยครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
หากพูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชื่อว่าหลายๆคนก็คงคุ้นหูคุ้นตากับเมนูก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาที่มีขายอยู่กันอย่างแพร่หลาย แต่แฟนๆรายการทราบไหมคะว่าอยุธยาไม่ได้มีดีแค่เรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่จังหวัดนี้นะคะยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาของอารยธรรมเส้นในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ

เมื่อครั้งนั้นนะคะก็ทำให้มีการแตกลายต่อยอดเป็นก๋วยเตี๋ยวหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไก่หรือแม้กระทั่งเนื้อซึ่งล้วนแล้วแต่เก่าแก่และมีเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งสิ้นอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านแรกที่คุณน็อตจะพาไปเจอนี่แหละค่ะ
สวัสดีครับเฮียเลี้ยครับนี่แหละครับเจ้าของตำนานความอร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยว

ผมแห่งจังหวัดอายุทยาแห่งนี้นะครับผมเปิดมากี่ปีแล้ว
ครับเนี่ย เปิดมาตั้งพศสองพันห้าร้อยสี่ ครับผม โอ้ห้าสิบหกปีแล้ว ใครเป็นคน
ค้นสูตรขึ้นมาเนี่ย ก็คือ อ๋อเตี๋ยครับ

แล้วเราเริ่มทำเป็นเมื่อไหร่ครับ พอเขาหั่นให้ก็ทำไปเรื่อย
ก็ฝึกไปเรื่อยแหละเห็นเตี๋ยทำเราก็ทำช่วยทำ
ทำไปทำมาเราก็รู้วิชาทั้งหมดเลยทำได้เองเลย
เมื่อก่อนบรรยากาศการขายเป็นยังไงครับ เขาขายในแม่น้ำ
พายเรือขายแม่น้ำอะไรครับ แม่น้ำป่าศักดิ์
เป็นเรือไม้ เป็นเรือไม้พายเรือ หม้อ มีหม้ออันหนึ่ง
มีเตาถ่าน เตรียมเครื่องเราเตรียมจากบ้านไปเรียบร้อย เตาถ่าน
ครับลงเรือลงเรือแล้วขายไข่แถวแม่น้ำจะมีบ้านเรือ
มีบ้านเขาอยู่ริมแม่น้ำกันเยอะไหมเยอะสมัยนั้นเยอะ
แล้วคนกินเราเยอะไหม ไม่เยอะแล้วเพราะเราเพิ่งหัดขายใครก็ไม่เชื่อฝีมือเรา
เราใช้เวลานานไหมครับกว่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขามั่นใจในฝีมือของเรา
โหนานครับ พา อยู่ในแม่น้ำพาอยู่พาอยู่นานเลยกว่า เขาจะยอมทาน
ก็ประมาณพศหนึ่งหก หนึ่งหกก็สิบสองปี อ่าแล้วก็ขึ้นมาบนบก
ทำไมเราถึงเลิกขายในน้ำมาขายบนบก เพราะแม่น้ำมันเริ่มคนน้อยลง คนน้อยลงเรื่อยๆ
ความเจริญมันเริ่มเข้ามาถนนมันเริ่มตัดผ่านก็เลยขึ้นมาขายบนบก
ขึ้นมาขายบนบก ก็ดีขึ้นนะมันก็หลากหลายขึ้น พอขึ้นมาบนบกดีขึ้นไหม
เป็นร้านชื่อดังเนี่ยปีไหน ช่วงแม่ช้อยอะแม่ช้อยเขาเขาเชียร์อยู่
พอมีเริ่มมีสำนักชิมต่างมาก็เริ่มมีชื่อเสียงมาเรื่อย
ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นคนในจังหวัดหรือว่าคนต่างจังหวัดมากินเยอะ
ส่วนมากมันคนในจังหวัด ขายมานานหกสิบปีขนาดนี้จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเราอยู่ที่ไหนครับ
มันอยู่ที่เอ็นตุ๋นจะเนื้อสด อ่าเนื้อสดลวกฮะ เนื้อสด
มีสูตรเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปข้างในเลยได้ไหม
ไปดูเลยว่าทำยังไงครับผมนะครับผม
เชิญเลยครับ อ่านี่ก็คือเนื้อที่ว่าจุดเด่นของเราอยู่ตรงนี้มีเนื้อส่วนไหนบ้างครับเฮียครับ อันไหนเนื้อเนื้ออะไรนะ เนื้อ แก้มนี่แก้มีเนื้อแก้ม เนื้อแก้ม แก้ม ครับ
แก้ม แก้มวัว แก้มวัว แก้มตรง

ต้มไป ไม่เกินสองชั่วโมงกว่า ต้มกี่ชั่วโมง ไม่เกินสองชั่วโมง
ใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างไหม บอกได้ไหม หลายอย่างครับเครื่อง
ใส่อะไรบ้าง ข่ากระเทียมผักชีอ่าอบเชยโป๊ยกั้งผง
พะโล้น้ำตาลเกลือ มี หลากหลายเลยล่ะเราก็ใส่เข้าไป
มีเก๋าจี้ก็หุยซัว ก็จะได้สำหรับเนื้อแก้มใช่ไหมแล้วมีเนื้อส่วนไหนอีก
นี่เนื้อน่อง น่องลาย ตรง ลูกหนูมันอะ อันนี้เนื้อน่องลายตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ส่วนมากมันไม่ค่อยมีบางวันมันก็ไม่มี เหมือนกัน ทำเหมือนกันไหมใช้เวลาเหมือนกันไหม
ใส่เครื่องปรุงเหมือนกันเลย มีเนื้อน่องแล้วมีอะไรอีก เหมือนกัน
แล้วมีตัวเดียว ฮะ เอ็นเอ็นแก้ว ตัวเดียวอันเดียว แล้วมีอะไรอีก
ก็จะมีเนื้อทั้งหมดสี่ห้าส่วนด้วยกันครับผมทุกอย่างนี้ใช้การตุ๋น
คล้ายกันใส่ส่วนผสมเหมือนกันใส่ ส้มพร้อมกันหมด
ต้มพร้อมอ๋อนี่พร้อมกันหมดเลย ทีเดียวรวดเลย ครับผม ครับผม
ใช้เวลาประมาณสองสามชั่วโมงก็จะได้แบบนี้นะครับผม

เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วครับเฮียขอดูน้ำซุปก่อนได้ไหมน้ำซุป

นอกจากการเอาเนื้อมาต้มกับน้ำแล้วเฮียเลี้ย

หอมหวนรันจวนจิตระดับสิบอีกว่า
ใส่เครื่องปรุงต่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องพะโล้ซอสปรุงรส
ไปด้วยรากผักชีกระเทียมคาอบเชย

อันนี้อะไรนี่อะไร
เนื้อสดครับเนื้อสดเนื้อสดเราใช้เนื้อสดไหน
เนื้อสะโพกมีการหมักอะไรไหมในนี้หมักอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
แป้งโซดาน้ำตาล น้ำแข็ง แล้วน้ำปลา น้ำตาล น้ำแข็ง

มันช่วยทำให้มันนิ่ม ผม อ๋อโซดาจะช่วยทำให้เนื้อมันนิ่มนะครับ

ทำวันนี้พรุ่งนี้ขายสำหรับตัวเนื้อตรงนี้นะครับผม
เป็นสไลด์แล้วก็หมักเอาไว้อ่ามานี่กันบ้างดีกว่า

นี่เป็นเอ็นตุ๋น เอ็นตุ๋น

เอ็นร้อยหวายเอ็นแก้ว อ๋อเอ็นต่างต่างของเขาเนี่ยตามข้อต่างต่างใช่ไหม
อันนี้ผักตุ๋นตรงนี้ยากกับตุ๋นเนื้อไหม
พอกันตุ๋นพร้อมกันใช้วิธีเดียวกันเลย
ครับผม ตุ๋นทิ้งไปเรื่อยเป็นชั่วโมงอย่างนี้แล้วก็ใช้งานได้เลย
ครับผมตัวส่วนผสมในนี้คล้ายคล้ายกัน
ครับผมตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันหมดนะฮะแล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้เรื่อยแบบนี้นะครับผม

เส้นเล็กเส้นใหญ่ เส้นหมี่ เส้นใหญ่ เส้นหมี่
เส้นไหนขายดีสุดไม่ต้องบอกนะเส้นหมี่อยู่แล้ว เพราะว่ามีเยอะสุดจริงๆนะครับผม เส้นหมี่
ลูกชิ้นเราก็มีลูกชิ้นเนื้อเรามาจากไหน มาจากนาวิยาเนี่ยฮะ
อันนี้สั่งมา สั่งมาเลยเจ้าเก่าแก่สั่งมากี่ปีแล้ว ครับผม สี่สิบกว่าปีนะ
มันเด่นยังไงลูกชิ้นอันนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยสุดไงอย่าง
ที่สุดในยุธยาเราก็เลือกของดีที่สุดในยุธยามาขายเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลองเมนูหน่อยแล้วกันเอาเป็นเส้นหมี่แล้วกัน
เส้นหมี่เนื้อรวมทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวลุงทำให้ผมหน่อยนะ

เพราะช่วงหน้าเนี่ยจะมาฟินกันต่อแบบยาวไปยาวไปกับเส้นหมี่เนื้อรวมจากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อในเลียกันจ้า